คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ดราม่าของรายการมือปราบสัมภเวสีกันบ้างดีกว่านะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหมอปลาพิธีกรของมือปราบสัมภเวษีเนี่ยเขาได้ออกมาเผาพ่อแก่นะคะ
เหตุเพราะเชื่อว่าโดนปลุกเสกของสกปรกใสคือก่อนหน้านี้เขาออกมาเผาเสียงพ่อแก่ผ่านทางรายการนะคะ
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงศิลปินนักดนตรีที่เขารวมตัวกันมายื่นเรื่องที่ไทยรัฐทีวี
ซึ่งงานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐไม่ได้นิ่งนอนใจนะรีบติดต่อสัมภาษณ์หมอปลา
ซึ่งขณะนี้ติดถ่ายรายการอยู่ที่ประจวบคีรีขันและยังฝากขอโทษมาถึงทุกท่านนะคะ
โดยแจ้งว่าไม่ได้มีเจตนาทำลายความศรัทธาของใคร
และอนาคตก็จะระมัดระวังเรื่องการนำเสนอเนื้อหาในรายการมือปราบสัมภเวสีให้ถ้วนถี่มากยิ่งขึ้นค่ะ
กราบขอโทษจริงๆ แต่ที่ทำไปก็เห็นว่าให้ดูที่เจตนาของเรา ว่าในการช่วยเหลือของเราเนี่ย
เราช่วยเหลือคนนะครับ เราไม่มาหลอกลวงใคร
สิ่งที่ผมทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่สบายใจก็กราบขอโทษไว้หน้าที่นี้ด้วย
จากตัวผมและโปรดิวเซอร์รายการและทีมงานรายการมือปราบสัมภเวสีครับ

เสียงพ่อแก่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คนในวงการบันเทิงศิลปินดาราเขาให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอออกมาแบบนี้
ออกมาขอโทษแล้วว่าต่อไปจะมีการวิเคราะห์เรื่องของการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งให้มันดีขึ้น
เรื่องละเอียดอ่อนนี่ก็ต้องเข้าใจกันไปนะคะ
ยังไงก็ฝากขอโทษนะทุกคนที่ติดตามกันมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ